ดูแล้วสิบสามคนเนี่ยจะฟ้องผู้ปกครองกลับทั้งสิบสามคนเลยเหรอคะ

ถ้าใครทำให้เขาเสียหายมันเกินจริงนะมันเวอร์เกินไป
อะไรที่เป็นความเท็จเขาก็ต้องใช้สิทธิ์เขา

ทนายเดชาเป็นทนายอย่างเป็นทางการให้กับ
โรงเรียนเครือสารศาสตร์นี้ใช่ไหมคะ

ซึ่งและทนายเดชาก็เป็นทนายให้กับ
อดีตครูอดีตพี่เลี้ยงของโรงเรียนสารศาสตร์
ซึ่งออกไปแล้วถูกไหมคะ

เป็นให้คนที่ชื่อครูจุ๋มคนเดียว
หรือว่าเป็นให้ทุกคนที่ออกคะ
ก็เป็นให้ทุกคนที่ออกไปครับ

ซึ่งตอนนี้มีมีทั้งหมดที่ทนายเดชาทำทั้งหมดกี่คนคะ

ตอนแรกสิบเอ็ดตอนนี้ก็สิบสามครับ อ่าสิบสาม
คนที่ว่านี้เนี่ยคือคนที่ออกจากโรงเรียน

ถูกให้ออกลาออกเองหรือยังไงคะ

ซึ่งการออกของสิบสามคนเรียนนับเรียนนับตามคนที่ทนายเดชา ทำให้นะคะสิบสาม
คนนี้เนี่ยออกจากโรงเรียนอย่างเป็นทางการแล้วถูกไหมคะ

ทนายเดชาเป็นทนายให้กับเครือสารศาสตร์ก่อน
หรือว่าเป็นให้กับสิบสามคนนี้ก่อนคะ
ก็ก็เป็นให้เครืออ่าสารศาสตร์ครับก่อนนะครับ
แล้วในสิบสามคนนี้ใครเป็นคนติดต่อทนายเดชา
ให้ไปทำคดีทาง ฝั่งสิบสาม คนคะ ก็ ก็ก็ก็คนใกล้ชิดของทางผู้ต้องหาครับเป็นคนติดต่อผมนะครับ สิบสามคนที่ว่านี้เนี่ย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

แล้วก็มีบางคนอาจโดนข้อหา

แล้วที่บอกว่าทางคนที่ออกจากโรงเรียนไปแล้ว
จะฟ้องผู้ปกครองเนี่ยคือข้อหาอะไรคะ

เป็นความเท็จเท็จบ้างจริงบ้างใส่ร้ายเขาเพิ่ม
ใครทำให้เขาเสียหายเขาก็จะดำเนินคดีหมด

ไม่หรอกครับเขาก็รวบรวมหลักฐานอยู่ถ้าใคร
หายมันเกินจริงนะมันเวอร์เกินไปอะไรที่เป็นความเท็จเขาก็ต้องใช้สิทธิ์เขา

ยังยังไม่แจ้งมาเขาก็รวบรวมหลักฐานอยู่
ทนายเดชาการที่รับทำคดีแบบนี้เนี่ยคือทนายเดชาได้ดูอย่างละเอียดแล้วที่ไม่ใช่เฉพาะที่ออกสื่อในกรณีที่เด็กเป็นคนถูกกระทำใช่ไหมคะ
ครับก็ก็ดูละเอียดแล้วครับก็ดูสอบสัมภาษณ์ซักข้อเท็จจริงอะไรทั้งหมดแล้วนะครับ เรียนถาม

กลุ่มอนุบาลที่คุณพ่อคุณแม่เขารอความคืบหน้าอยู่เนี่ย
ให้ผู้ปกครองตามจากใครคะ
เอ่อให้ผู้ปกครองตามหมายถึงตามตาม เช่น
เช่นในกรณีเรื่องของคืนค่าเทอม

คนที่รับผิดชอบเรื่องค่ารักษาเรื่องสภาพจิตใจลูกเขา
หรือการเยียวยาทำขวัญต่างเชิญค่ะ
ก็แจ้งมาที่ผมก็ได้หรือแจ้งมาที่โรงเรียนก็ได้ครับ
แจ้งมาที่ผู้อำนวยการก็ได้แจ้งที่ผมก็ได้ครับ
ไม่มันมันต้องเป็นโรงเรียนติดต่อมาแล้วไหมคะ
เขาคือผู้เสียหายแล้วจริงมันมีการประชุมกันเรียบร้อยไปหมดแล้ว

ครับก็คือหลังจากที่มีการตกลงกับท่านลำตีช่วย
มันก็ต้องมีการเสนอค่าเสียหายมา
และค่าเสียหายมันต้องมีพยานหลักฐานรับรองด้วยนะครับ

เสียหายอะไรเป็นผลมาจากการกระทำของเราอย่างไรนะครับ
เอางี้สมมุติจบรายการดิฉันเนี่ยนะคะ
คือความคืบหน้าที่ได้เนี่ยผู้ปกครองต้องไปตามที่โรงเรียนเหรอคะ
แน่นอนนะครับก็เสนอมาก็ต้องคุยกันนะครับ
ถ้าตกลงกันไม่ได้ก็ไปเจอกันที่ศาลก็แค่นั้นเองครับ
ถ้าค่าเสียหายมันเกินไปก็ต้องไปให้สารตัดสินนะครับ
ทางโรงเรียนจะไม่ประชุมกันให้เสร็จ
แล้วก็ติดต่อมาเพื่อเยียวยาชดเชยทางผู้ปกครองเหรอคะ

เพราะว่าถ้าต้องการจะคุยกับทางโรงเรียน
ก็ต้องนัดหมายเจรจากันก็ต้องผ่านที่ปรึกษากฎหมายนะครับ
นะครับเพราะตอนนี้มันมีทนายความมันเป็นคดีแล้วนะครับ
แล้วก็ต้องพิสูจน์กันถ้ามันมากเกินไปก็
ให้ให้ฟ้องไปแล้วก็ไปตัดสินกันที่ศาลนะครับ